ช่วงตลอดตลาดมาแล้วจ้าวันจันทร์แบบนี้เราต้องไปเช็คราคาสินค้าในตลาดกันหน่อยดูซิว่าราคาสินค้าสัปดาห์นี้จะปรับเปลี่ยนหรือเปล่านะคะใครที่ชอบทานเห็ดไปเช็คราคากันจ้า
ราคาของเห็ดวันนี้นะคะเห็ดฟางอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางฟ้าสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูสามสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะเห็ดเข็มทองสามสิบบาทต่อกิโลกรัมเช่นกันนะคะ
จากเห็ดนะไปดูกันที่เนื้อสัตว์กันหน่อยหมูเนื้อแดงค่ะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทต่อกิโลกรัมสะโพกไก่เจ็ดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมเนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมและไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหนึ่ง บาทต่อฟองนะคะคุณผู้ชมอะราคาสินค้ายังไม่ได้ปรับเปลี่ยนมากมายเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตกันต่อ